อีกสักหนึ่งเรื่องแล้วกันพาไปที่สุสานไปเจอกับแก๊งแก๊งหนึ่ง
เราไม่ได้ไป ลบหลู่ เขานะคะ แล้วเรา ก็ไม่ได้ไป เดิน เล่นวิ่ง เล่นบน ฝาโลงเขาด้วย หรือ ว่า คุณคือหนึ่งในนั้นคะเขา ชอบไงทำบุญเลี้ยง ผี แล้ว เขาบอกว่า เกิด เรื่องน่า อัศจรรย์ใจกับ แก๊งนี้ครับ
โพสต์คลิปนี้เอาไว้ เขา เนี่ยนะฮะ มา ทำการ เลี้ยง ผีด้วยข้าวเหนียวมะม่วง และเราก็ไม่ได้ไป เดินเล่นวิ่งเล่นบน ฝาโลงเขาด้วย หรือ ว่า คุณ คือหนึ่ง ในนั้นคะ
ที่สุสานแห่งหนึ่งครับคุณผู้ชมจุดทูปบอกกล่าวก่อนนะเพื่อให้ผีนำมากิน
แล้วก็วางข้าวเหนียวมะม่วงวางไว้บนหลุมศพแบบนี้
เดี๋ยวนะคุณบ่นอยู่ว่าอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงนี่
ผมก็เลยนั่งรออยู่พักใหญ่ว่าจะไปกินกับเขาด้วย

อันนั้นคือเขาตอนเขาถ่ายคลิปแอปพลิเคชันมันจะมีฟิลเตอร์แบบนี้
ใจเย็นคุณชิสาน้องใบตอง ใจ
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้สังเกตคืออะไร
ทูบครับทูบมันจะมีควัน

มันทำให้ชวนขนหัวลุกชวนจินตนาการ
ว่าเอ๊ะมันเหมือนกับใบหน้าของชายแก่ลอยขึ้นมาตามควันแบบนี้ อุ้ยขนลุก
คือถ้าดูแล้วจินตนาการตามมันจะลักษณะเหมือนมีดวงตามีจมูกที่ค่อนข้างชัดเจน
อ่าก็ดูคล้ายแหละถ้าบอกแบบนี้แล้ว
เอางี้ละกัน ยังไม่จบยังไม่จบน้องใบตองใน ช่วงของการทำพิธี เสร็จ เรียบร้อย แล้ว น่ากลัว หรือเป็นเพราะว่า เรา ไม่ได้ค
โอ้ยคนที่เขาไปทำพิธีดันไปเกิดอุบัติเหตุ
แต่อย่างนี้ก็ไม่ได้เป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงอะไรน่าจะแค่เฉียวชนกันธรรมดา
เธอน่ะก็เลยเชื่อว่าไอ้สิ่งที่ไปทำมาทำบุญมาเนี่ยมันน่าจะโดนบันดาลให้เคราะห์ร้าย
จากร้ายมากกลายเป็นร้ายนิดเดียว ประมาณอย่างนั้นแล้วเธอก็ทำการถ่ายเลขทะเบียนรถทั้งสองคันเอาไว้ทั้งของเธอ ก็คือจากหนักเป็นเบา
แล้วก็รถคู่กรณีถูกต้องเตรียมไปเคลมประกันไว้ ก็คือจะต้องไปเคลมประกัน
เรื่องของเรื่องเขามีความเชื่ออีกอย่างไงว่าไอ้สองเลขป้ายทะเบียนเนี่ยมันอาจจะให้โชคกับเธอก็ได้
เอางี้ละกันสองสาวเนี่ยเขามีความเชื่อแบบนี้นะอย่าไปลบหลู่เธอละกัน
เพราะว่าเธอเชื่อว่าการที่นำอาหารไปเลี้ยงผีไร้ญาติตามสุสานต่างจะทำให้เธอนั้นโชคดีอาชีพการงานเจริญเจริญ
แล้วเธอทำหลายอย่างนะดูสิใช่ไม่ค่อยเห็นใครทำบุญเลี้ยงผีนะ
ปกติเวลาเราคิดว่าจะทำบุญให้เราแบบว่าเจริญรุ่งเรืองเราจะไปทำบุญที่วัด
ทำบุญกับเด็กพิการคนยากไร้แต่ไม่ได้มีใครนึกถึงว่าจะต้องไปทำบุญเลี้ยงผีแบบนี้
น่าจะมีใครสักคนที่นึกถึงพวกเราบ้างนะยิ่งช่วงผ่านเมื่อวานมาเนี่ย ยังไม่ค่อยได้กินอะไรเลยครับ
ถ้าเป็นไปได้มาทำบุญเลี้ยงพวกเราบ้างก็ได้นะครับ
อย่าพูดอย่างนั้นดิหิว